มาที่เรื่องพี่ตั๊กบริบูรณ์บ้างคุณผู้ชมค่ะ
คนนี้เขาบอกเลยว่ารักเมียบูชาเมียมาก
พ่อบ้านใจกล้าคนนี้ประกาศไว้เลยนะ
ปกติเนี่ยพี่เนี่ยนะโอนเงินให้เมียเดือนละครึ่งแสน
อย่าบ่นว่าโอ๊ยเกรงใจพอก่อนอะไรอย่างนี้เกรงใจจังเลย
แต่เจ้าตัวบอกเลยไหมเดี๋ยวนี้บอกเลยจะโอนให้เดือนละล้าน

ต่อให้เมียจะบ่นแต่ก็จะโอนให้จ้ะไม่เป็นไรจะยาหยียอดรักจ้ะ
เออยินดีทำงานหนักเพื่อเมียคนนี้
โอ้ยคุณค่ะความรักคู่นี้เขาปังจริงนะ
แต่เอาจริงเรื่องจริงหรือหลอกพี่เดือนละล้านก็เกินไปนะ

เดี๋ยวไปฟังไปฟังไปฟัง

ไม่ไหวนะฮะมันเยอะจนเกินไปนะครับผมต่อเดือนเนี่ย
แต่ว่าคือชีวิตจริงเนี่ยเขาเองก็ได้ไปทั้งหมดอยู่แล้วนะ

ใช่ฮะใช่ครับผมทุกอย่างนะฮะเป็นของเขาทั้งหมดแล้ว
หัวใจของผมด้วยก็เป็นของเขา ครับเราอะชอบแกล้ง เราชอบ ให้เขามาด่าเรา
จะเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยแบบ มันฟินมากที่เขาจะชอบพูดนะใช่สิไม่เหมือนเดิมแล้วไง มีความสุข

เวลาสัมภาษณ์เธอตอบจริงจังนะแต่ดูไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่

ไม่ใช่แต่ล้านหนึ่งมันเกินไปคุณผู้ชม
แต่ถ้าเรื่องรักเมียเนี่ยต้องยกให้เขานะ